อาคารย่านจรรย์สนิทวงศ์หกสิบหกอยู่ระหว่างการรื้อถอน
จู่ซุดตัวลงมานะคะชาวบ้านแถวนั้นก็ตกอกตกใจ
แต่ว่าเจ้าของเขาก็ยืนยันว่าขออนุญาตถูกต้อง
และวิธีการก็ทำถูกต้องทุกอย่าง
แบบที่เห็นเนี่ยนะคะมีรถแบ็คโฮลเข้ามามีการกั้นฉากเรียบร้อย
จากการตรวจสอบอาคารที่อยู่ระหว่างการลื้อถอน
ภายในซอยจรรย์สนิทวงหกสิบหกเขตบังพลัด
ซึ่งเป็นไซส์งานเกาะสร้างและตัวอาคารอยู่ระหว่างการลื้อถอน
เพื่อสร้างอาคารใหม่พังถล่มลงมาในบางส่วน
แต่พื้นที่ดังกล่าวมีรั้วล้อมรอบนะคะ
ชุลีพรวงพิพัฒน์ผู้อำนวยการเขตบางพลัดเปิดเผย
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากรถแบ็คโฮหรือถอนตกตึก
และผนังของตัวตึกบริเวณด้านที่ติดกับถนนจรรย์
ทำให้ผนังพังลงมาทับรั้วและไปพาดกับสายไฟฟ้า
รวมถึงมีเศษหินหล่นลงมาบริเวณถนนด้วย
แต่ไม่มีใครเสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทางสำนักงานเขตก็ติดต่อกับการไฟฟ้านครหลวง
มาตัดกระแสไฟฟ้าบริเวณดังกล่าวเพื่อความปลอดภัย
โดยอาคารที่อยู่ระหว่างการลื้อถอนได้ขออนุญาตลื้อถอนอย่างถูกต้อง
เพื่อที่จะออกก่อสร้างอาคารใหม่
สำนักงานเขตได้สั่งให้มีการกั้นรั้วโดยรอบ
เพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ
ก็เป็นการเตือนออกมานะคะว่าไม่ต้องตื่นตระหนก
เพราะว่าทำอย่างถูกต้องได้รับคำแนะนำอย่างดีนะคะ